ผู้สร้างสรรค์ของเล่นเด็กให้กลายเป็นเครื่องประดับสุดเก๋
สามารถสร้างรายได้สร้างอาชีพมาแล้วกว่า ยี่สิบ ปี
กลับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะคุณแม่และคุณแอร์นะคะ
กับแม่บ้านพารวยคุณผู้ชมมารวยกันต่อนะคะ
คุณแอร์ค่ะเมื่อกี้คุณแอร์สาธิตการทำสร้อยไปแล้วเนี่ย
น่ารักมากเลยตอนนี้ถึงคิวของคุณแม่เราแล้ว ใช่
ใช่คุณแม่อวดเอาไว้แต่แรกแล้วว่าคุณแม่จะทำ
ใช่แล้วแม่ก็ต้องทำให้ได้ด้วยเพราะว่าลูกฝากความหวังไว้กับคุณแม่

เพราะคุณแม่คนเดียวที่มีลูกแล้วก็น่าจะมีประสบการณ์ที่ดี
เคยซื้อของเล่นให้ลูกพอลูกโตขึ้นมาก็ไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนนะคะ
ก็เลยเอามาทำเป็นเครื่องประดับไงคุณแม่
นี่ไงคะเดี๋ยวจะทำให้คุณผู้ชมได้ชมพร้อมกันเลย

ทีนี้เราต้องดูว่าที่บ้านเรามีอะไรอันดับแรกที่บ้านเรามีอันนี้ค่ะ

ลิปสติกเออได้นะเพราะจริงก็เป็นของเล่นแม่เหมือนกันแต่ก่อนเนี่ยนะ

ช่างแต่งหน้าตามกองถ่ายมีอุปกรณ์อะไรคุณแม่ต้องมีด้วย

ลิปสติกเป็นต่างหูคิดได้เนอะ

ง่ายมาก

มาถึงขั้นตอนที่คุณแม่ท็อปจะต้องโชว์ฝีมือกันบ้าง
ขั้นตอนง่ายแค่ใช้ครีม

เพื่อเจาะลงไปบนฝาของลิปสติก
ขั้นตอนนี้จะต้องออกแรงหน่อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเกลียวจะไม่เข้า
พอเกลียวแน่นได้ที่แล้วก็นำที่เกี่ยวต่างหูมาเกี่ยวเข้ากับเกลียว
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ได้ต่างหูลิปสติกเก๋ๆมาใช้หนึ่งคู่แล้วล่ะค่ะ

แล้วเราก็ต้องเอาอันปากคีบเล็ก

อยากจะทาลิปสติกปะล่ะ

น่ารักดีนะแม่เนอะ

ก็ต้องมันมีมูลค่าลิฟต์ด้วยไงลูก
เพราะว่าบางทีเราอาจอยากจะได้ใส่ข้างเดียวไงแม่

ถ้าเกิดซื้อสองอันก็ห้าร้อยเองอะถูกด้วย
ต้องบอกว่าจริงมันไม่ใช่เป็นงานยากเลยเนอะ
แต่เราจะต้องอาศัยความชำนาญ
ฝึกบ่อยแล้วก็จะสามารถทำได้เนาะ คุณแม่

ก็ถึงบอกมันไม่ได้ต้องอาศัยความชำนาญนะ

พูดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะที่กำลังดูอยู่เนี่ยนะ

ไม่รู้จะเอามาทำอะไรก็ลองทำแบบนี้เนาะ
จะได้แบบว่าไอเดียเก๋แบบนี้นะคะ

คิดออกแล้วเดี๋ยวเอากลับไปทำบ้างดีกว่าเนอะ
หรือว่าใครคิดไม่ออกก็เข้าไปดูของคุณแอร์ได้ไหม

ได้ไหม คุณไปส่องดูไอเดียเก๋ๆของคุณแอร์ที่ไหนคะ
โชว์ไอเดียนะคะที่เอ่อ
ก็แอร์ ก็จะได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเนอะ

ชอบจังเลยมาบอกให้ไม่มีกั๊กทำก็ได้

ขี้เกียจทำหรือว่าต้องมานั่งหาอุปกรณ์อุดหนุนเขาเลยง่าย

วันนี้แจกด้วย

ได้รับของน่ารักนะคะของคุณแอร์นะคะ
ที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาลค่ะ
ใช่ค่ะมีอะไรมาแจกบ้างคะวันนี้

สร้อยได้ ได้แล้วแต่ใช่ เป็นที่คาดผมก็ได้เป็นสร้อยก็ได้นะคะ แล้วมีอะไรอีกคะ ต่างหู เอ่อเป็นต้มหูค่ะ ต้มหูคุณผู้ชาย
ต้องมามีอีกหนึ่งชิ้น หนึ่งชิ้นเป็นกิ๊บที่เป็น best seller ของที่ร้านค่ะ เป็นกิ๊บเลโก้ค่ะ นี่ นี่ค่ะ สินค้า best seller นะคะ วันนี้จะ เลโก้
มาเป็นของรางวัลให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันสำหรับใครที่อยากได้ก็เข้า